หลายคนเวลาตกใจชอบอุทานว่า

พระสงฆ์เขาบอกว่าไม่อยากจะรอรัฐบาลแล้ว
ถนนมันพังถ้ารองงบประมาณกว่าจะมามันก็นาน
ระดมเงินทุนร่วมกับชาวบ้านในการ
เอาทุนแล้วก็เอาแรงของพระสงฆ์เนี่ยนะฮะ
ซ่อมถนนเองด้วยตัวเองรวมกับชาวบ้าน
เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถสัญจรผ่านไปมา

ถนนที่เห็นอยู่นั้นเป็นถนนสายเชื่อหมู่บ้าน
หมู่ที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดตำบลรวมไทยพัฒนา

ใครทำพระสงฆ์นี่แหละฮะพระเนรนี่แหละครับ

ได้ร่วมกันกับบรรดาญาติโยมในพื้นที่
ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านช่วยกันซ่อมถนนกันเอง

ญาติโยมที่จะเดินทางเข้าไปทำบุญในวันออกพรรษา
ก็คือวันอาทิตย์นี้สิบสามตุลาคมนะฮะสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
ขั้นตอนของวิธีการต่างก็เริ่มจากการใช้หินคลุกยางมาตอยไป
ซ่อมหลุมบนถนนเชื่อมทั้งสามสายสามหมู่บ้านนี้

ทางด้านของนายนพดลนิ่มชื่นตัวแทนชาวบ้านก็บอกว่า
มาทำบุญที่วัดป่าคอแหลมเป็นประจำ
พอดีวันนี้เมื่อวานนะฮะเป็นวันพระ
ก็เลยชวนกันกับชาวบ้านญาติโยมแล้วก็พระที่วัดป่าคอแหลม
มาลงมือลงแรงช่วยกันซ่อมถนนซึ่งมันเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้แหละครับ
ก็ส่งผลให้การสัญจรตอนที่ยังไม่ได้ซ่อมมันลำบากมาก
รถมันตกหลุมมันก็แบบอันตรายนะครับ
ชาวบ้านก็เลยระดมทุนจากผู้ที่มีจิตศรัทธาครับเนี่ย
ก่อไฟเองเลยอะเอายางปะตอยไปกวนแล้วก็ทำเองทุกอย่าง
เองเดี๋ยวนั้นผสมดินผสมยางกันไป
มันมีหลายพื้นที่แล้วนะที่เขารอกันไม่ไหวแล้วก็ต้องซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์มาทำกันเอง
ต้องซื้อเองจนสามารถซ่อมแซมได้
อยากจะฝากเรื่องนี้ไปยังชุมชนนะผู้นำท้องถิ่นไปยังรัฐบาล
ไม่อยากจะเห็นประชาชนควักเงินเองแล้วก็โรงแรงเองไปซ่อม
งบประมาณที่ซ่อมแซมมันเอาให้มันถึงพื้นที่แล้วกัน